อีกหนึ่งเรื่องผู้โดยสารก็ไม่แคร์กระเป๋ารถเมย์
แล้วก็ไม่แคร์การขึ้นค่าโดยสาร
คือค่าโดยสารเนี่ยรถเมย์มันขึ้นเป็นแปดบาทแล้ว
กระเป๋ารถก็ไปทวงถามผู้โดยสาร
พอทวงถามตบกระเป๋ารถเลยครับ

เนี่ยเขาทวงอยู่เอามันแปดบาทเอาเพิ่มมาเพิ่มมา
อันนี้ก็บอกหกบาทห้าสิบไม่ใช่เหรอหรือยังไงเถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมา
ชายเสื้อแดงเสื้อแดงเป็นผู้ชายนะ นี่ฮะ ตบเลยครับ เริ่มชี้หน้า ขึ้นตบเลยอะ
แล้วกระเป๋าเป็นผู้หญิง โอ้โหแมนเหลือเกินนะครับ
ผู้โดยสารผู้ชายสวมเสื้อแดงจ่ายเงินค่าโดยสารและมีการพูดคุยกับพนักงานเป็นกระเป๋ารถเมย
สักครู่หนึ่งชายแสดงลุกขึ้นไปทำร้ายผู้หญิงครับยื้อยุดกัน
ขณะที่กระเป๋ารถเมย์ก็พยายามต่อสู้ป้องกันตัวก็เอากระบอกเงินฟาดกลับไป
แล้วก็มีผู้โดยสารคนอื่นมาช่วยกันแยกทั้งคู่ออกจากกันนะแล้วเห็นจังหวะที่มีผู้หญิงนั่งนั่งกันอยู่เนี่ย
เพราะเหตุการณ์มันกลัวจะบานปลายแหละครับ ค่ะ นะฮะจากเหตุการณ์นี้ทำให้นางสนใจผาอายุ ห้าสิบสี่ ปีพนักงาน
ค่าโดยสารรถเมย์สายเก้าสิบห้าเส้นทางอู่บางเขนรามคำแหงก็ไปแจ้งความที่สนบางเขน
หลังถูกผู้โดยสารผู้ชายคนนี้อายุสามสิบปีตบหน้าครับไปตบที่หน้าเขาจนบาดเจ็บ
เหตุเกิดเช้าของวันที่ยี่สิบสองเมษายนพนักงานเก็บค่าโดยสารก็บอกว่า
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ก็เก็บเงินอยู่เนี่ยพอไปถึงกมสี่รามอินทา
ผู้โดยสารคนนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็เขาก็ไปเก็บเงินค่าโดยสารตามปกติ
จากนั้นผู้โดยสารยื่นเงินมาหกบาทห้าสิบก็บอกกลับไปว่าตอนนี้ค่าโดยสารมันแปดบาทแล้วนะ
แต่ผู้โดยสารคนดังกล่าวไม่พอใจและพูดว่าขอกูดีก็ได้กูมีเงิน
แล้วก็มีการโต้เถียงกันเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้
จนผู้โดยสารบอกว่าต้องขออนุญาตบอกตามนี้นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวกูตบเลยนะ แล้วง้างมืออยู่หลายครั้งแล้วก็ตบจริงที่หน้าของพนักงานเก็บค่าโดยสารนะครับ
คือเราจะเห็นท่าทีก่อนที่ผู้ชายเสื้อแดงคนนี้จะลุกขึ้นตบผู้หญิงคือชี้หน้าชี้อยู่อยู่ประมาณสักสองสามทีแล้วก็ลุกขึ้นตบเลย
เออนะฮะแล้วตบไปหนึ่งครั้งแต่ก็เนี่ยชุดละมุนวุ่นวายก็ยื้อกันไปยื้อกันมาแล้วก็ผู้หญิงก็เอากระบอกฟาดกลับไป
แล้วก็มีคนไปช่วยแยกจากกันนะครับจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เหลือไปเห็นว่ามีคนถ่ายคลิป ด้วย
ก็เลยวิ่งลงไปเพื่อจะไปเอาเรื่องผู้หญิงคนที่อยู่ข้างล่าง
คนที่มาห้ามเสื้อสีแดงเหมือนกันเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันน่าจะเป็นยูนิฟอร์มนะ
น่าจะเป็นเพื่อนเขาแหละมาด้วยกันเป็นเสื้อของบริษัทอะไรสักอย่าง
พอคนก่อเหตุเห็นว่าข้างล่างมีผู้หญิงถ่ายคลิปลงไปจะเอาเรื่อง
แต่ผู้หญิงคนนั้นรีบขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไปคัน

ถูกต้องนะฮะต่อมาก็มีรถเมษายเก้าสิบห้ากผ่านมา
ผู้โดยสารคนนี้เห็นก็เลยรีบวิ่งคันนั้นขึ้นไปแล้วก็หลบหนีไปเลย
นะครับพนักงานเก็บค่าโดยสารก็ยังบอกต่อนะฮะว่าทราบจากเพื่อนร่วมงานก่อนหน้านี้
ว่าเขาเคยมีผู้ชายเนี่ยลักษณะรูปร่างตรงกันกับที่ก่อเหตุครั้งนี้ไปทำร้าย
พนักงานเก็บค่าโดยสารคนอื่นมาก่อนแล้วที่อู่บางเขนแล้วก็ถูกตำรวจจับไปแล้วด้วย
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกัน
ก็ให้ตำรวจเร่งติดตามดำเนินคดีต่อไป
ไม่รู้ไปฝังใจอะไรกับเรื่องของกระเป๋ารถเมย์
ก็แต่ว่าก็ค่าโดยสารขึ้นก็คุณก็ต้องจ่ายเขาไปอะ
ก็เพิ่มอีกนิดหน่อยถ้ามีเงินก็จ่ายไปเถอะนะ